พาคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านไปดูความสวยสดงดงามอีกหนึ่งพื้นที่
นั่นคือบริเวณสวนสันติชัยปราการจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ก็มีการจัดกิจกรรมงานลอยกระทงเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นไปด้วยความเรียบง่ายสวยงามตามวิถีไทยนะครับค่ะ
บรรยากาศล่าสุดนี้เป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณกมลวรรณการีพัฒน์ครับ
ภายในบริเวณงานสวนสันติชัยประการในเวลานี้นะคะ
เต็มไปด้วยทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ
ที่มาร่วมสืบสารประเพณีลอยกระทง
หรือปรากฏการณ์ดวงจันทร์ดวงกลมโตที่โคจรใกล้โลกมากที่สุดในรอบ หกสิบแปด ปีค่ะ
บริเวณสวนสันติชัยประการส่องสว่างไปด้วยดวงไฟประดับ
และแสงจากดวงจันทร์ที่คืนนี้ดวงใหญ่เป็นพิเศษ
เพราะเกิดปรากฏการณ์ดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบ หกสิบแปด ปี
ทำให้ยิ่งมืดนะคะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ทยอยมาร่วมชมความงดงามของดวงจันทร์
และร่วมงานสืบสานประเพณีลอยกระทง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สวนสันติชัยปราการกันอย่างเนืองแน่นค่ะ
โดยทุกคนตั้งใจว่าจะมาลอยกระทงขอขมาพระแม่คงคา

ที่ได้พระราชทานโครงการพระราชดำริทางน้ำกว่า สามพัน โครงการ
เพื่อให้รัศดรของพระองค์ใช้ชีวิตคู่กับสายน้ำได้อย่างมีความสุข
รู้สึกคือมาลอยกระทงก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
คืออยากจะอธิษฐานให้พระองค์ท่านได้สู่สวงสวรรค์นะครับ
ไปเป็นเทวดาคอยปกปักรักษาประเทศไทยของเราเหมือนเดิมครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะได้มีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ
และมีการแห่ขบวนพุทธบูชาเพ็ญธวาทศมาศ
อันเชิญเสบียงพระปฏิบและกระทงประดิษฐ์งดงาม

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่า

สืบสารประเพณีและวิถีไทยเพราะยังอยู่ในช่วงไว้ทุกข์
หลังจากที่พระองค์ท่านสวรรคต ยังไงก็ตาม
อันดับแรกเนี่ยเราคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่า
ชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปโดยเฉพาะยิ่งขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเนี่ย
ซึ่งเป็นสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ท่าน เห็นความสำคัญมาโดยตลอดในการที่จะทำนุบำรุง
นะคะแล้วก็ในการที่จะส่งเสริมให้ความเป็นไทยเนี่ยคงอยู่กับประเทศไทย ตลอดไป
นอกจากนี้ยังมีการจำลองพิธีอาบน้ำเพ็ญน้ำมนต์เก้าวัด
รัตนโกศิลป์และเจ้าพญามหานธีตามประเพณีโบราณ
ที่เชื่อว่าเมื่อได้อาบน้ำเพ็ญแล้วจะโชคดี
มีลาบมีเสน่ห์มหานิยมทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จและรุ่งเรือง
ภายในงานนะคะยังมีการสาธิตการแทงหยวก
ซึ่งเป็นศิลปะหัฐกรรมพื้นบ้านของชุมชนบางลำพูค่ะ

ไปติดตามรายงานจากคุณชดารัฐโภคัธนวัฒน์ค่ะ
ลวดลายไทยอ่อนช้อยที่สลักอย่างประนีตลงบนหยวกกล้วย

หนึ่งในศิลปะหัฐกรรมขึ้นชื่อของชุมชนย่านบางลำพู

ได้สืบทอดวิธีการแทงหยวกมาจากรุ่นพ่อ
ซึ่งเป็นอาชีพที่บรรพบุรุษทำกันมานานกว่าร้อยปีค่ะ
วดลายบนหยวกจะออกมาประนีตสวยงาม
ต้องแทงหยวกด้วยความรวดเร็ว เพราะหยวกกล้วยเป็นของสด หากทิ้งไว้ข้ามคืนจะเหี่ยวไม่สวยงามค่ะ
ของดีในชุมชนย่านนี้ยังมีขนมไทยโบราณอย่างข้าวต้มน้ำวุ้นจากชุมชนวัดสามพระยา
ดัดแปลงจากขนมบะจ่างของชาวจีนจนได้รับความนิยมค่ะ
เคล็ดลับในการทำข้าวต้มน้ำวุ้นของที่นี่นะคะอยู่ที่การนำข้าวมาห่อใบตองค่ะ
ซึ่งจะต้องห่อให้แน่นให้ภายในเม็ดข้าวนี้ไม่มีช่องว่างระหว่างกัน เพื่อที่เมื่อนำไปต้มจนสุกแล้วนะคะ ก็จะได้รสชาติของข้าวที่เหนียวหนึบน่ารับประทานค่ะ
เมื่อต้มข้าวห่อใบตองจนสุกแล้วนำมาแกะห่อทานคู่กับน้ำเชื่อมหอมหวานกำลังดีใส่เครื่องเคียงอย่างขนุนและทับทิมกรอบช่วยเพิ่มความสดชื่นในช่วงที่อากาศร้อนๆแบบนี้ได้ดีทีเดียวเลยค่ะ
คนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้รับทราบถึงตัวข้าวต้มน้ำวุ้นแล้วนะคะ
ก็จริงแล้วทานเป็นกับ น้ำแข็งใสปกติอะค่ะ

ที่เรียกข้าวต้มน้ำวุ้นเนี่ยเกิดจากว่าเมื่อก่อนนี้ก็ทานกับวุ้นใส
และทานกับน้ำเชื่อมหอมชื่นใจตามโบราณก็คน
ประเทศไทยเป็นประเทศร้อนอยู่แล้วเป็นเมืองร้อนอยู่แล้วนะคะ
มันก็เลยทำแบบนี้ก็อร่อย
ภายในงานสืบสารประเพณีลอยกระทง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สวนสันติชัยประการ
ยังมีการสาธิตประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติ เครื่องแขวนและการร้อยมาลัยดอกไม้
รวมทั้งนำขนมไทยโบราณต่างๆเช่นลูกชุบมาไว้ให้ชิมกันด้วยค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
คุณผู้ชมคะสำหรับงานสืบสานประเพณีลอยกระทง สองพันห้า
สวนสันติชัยประการแห่งนี้นะคะจะจัดไปจนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนค่ะ
และสำหรับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่มีกระทงสามารถมาหาซื้อกระทงได้ภายในงานค่ะ
ซึ่งจะมีกระทงประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติขายราคาเริ่มต้นที่ สามสิบ บาท
อย่างกระทงใบนี้นะคะเป็นกระทงขนมปังชาโคราคาอยู่ที่หกสิบบาทค่ะ
และสำหรับเพื่อให้งานสะดวกมากขึ้นนะคะผู้จัดงานค่ะได้แนะนำว่า
นักท่องเที่ยวที่ยังจะมานะคะสามารถให้ใช้รถขนส่งสาธารณะจะสะดวกที่สุดค่ะ
กมลวันการีพัฒน์รายงานสดจากสวนสันติชัยปราการค่ะ